เตรียมที่จะเผยแพร่ข้อมูลเอกสารสำคัญ
ของการเลือกตั้งประธานธิบดีสหรัฐ
ติดต่อกันเป็นเวลานาน สิบ สัปดาห์

ระหว่างเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ
ปีของการก่อตั้งเว็บไซต์ครับ

วีดีโอลิงก์จากสถานทูตเอกวาดอร์ในกรุงลอนดอนของอังกฤษ
ในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของการก่อตั้งเว็บไซต์
โดยให้คำมั่นนะครับว่าจะเปิดเผยข้อมูลสำคัญทุกสัปดาห์ติดต่อกัน สิบ สัปดาห์
โดยข้อมูลดังกล่าวจะรวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
ไซต์วิกิลีกวางแผนจะเริ่มเปิดโปรงข้อมูลชิ้นแรกภายในสัปดาห์นี้
แต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาและรายละเอียดของข้อมูลที่แน่ชัดแต่อย่างใด
โดยนายอัสซานยืนยันว่าการเปิดโปรงในครั้งนี้
ประกอบไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับสงครามอาวุธน้ำมัน
และการสอดแนมมวลชน
นายฮัสซานไม่ได้ระบุนะครับว่าผู้สมัครหรือว่าพักใด
จะได้รับผลกระทบจากการเปิดโปรงในครั้งนี้
พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ระบุว่า
เขาหรือว่าวิกกี้ลีกพุ่งเป้าโจมตีนางฮิลลารีคลินตัน

ทั้งนี้วิกิลีกเพิ่งจะเปิดโปรงอีเมล
ของคณะกรรมการพักเดโมแครต
ที่ชี้ว่าให้การสนับสนุนนางฮิลลาลีคลินตัน

โดยการเผยแพร่ดังกล่าวก็มีขึ้นเพียงวันเดียว
ก่อนหน้าที่การประชุมใหญ่ของพักจะเปิดฉากขึ้น
ส่งผลทำให้ประธานกรรมการบริหาร
ประกาศลาออกจากตำแหน่งครับ